เวลาที่เรามาเจอกันก็เป็นเวลาดีนะครับ
เป็นเวลารวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บ่อยเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นช่วงข่าวเย็นไทยรัฐเนี่ยเราก็จะได้ติดตาม

จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนกันถูกต้องด้วยนะคะ

นี่ก็อยู่ที่ สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีได้
กลุ่มผู้ชุมนุมเขานัดกันประมาณ สี่ห้าโมงเย็น

ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ารถการจราจรก็เริ่มหนาตัวขึ้นแล้วนะคะ

รวมถึงจุดอื่นที่ใกล้เคียงด้วย
รวมถึงข่าวอื่นๆที่เรานำมาติดตามกันในวันนี้
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์พูดคุยกันเข้ามาได้ด้วยเหมือนกัน

ไลน์มาบอกเราได้นะคะว่าตรงไหนรถเริ่มติดแล้ว

สำหรับวันนี้ตำรวจนครบานเขาก็มีการจัดกำลังเตรียมรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขาก็มีการแจ้งเอาไว้แล้วไงว่าวันนี้ห้าแยกลาดพร้าวเจอกัน

ทางด้านตำรวจนครบาลค่ะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผบตรนะคะ
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองพบชน.
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คนร่วมกันแถลงเรื่องการดูแลความสงบเรียบร้อย
หลังที่ผู้ชุมนุมมีการประกาศจะนัดรวมตัวครั้งใหญ่ห้าแยกลาดพร้าวสี่โมงเย็นวันนี้ค่ะ
โดยพื้นที่ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยอยู่ในเขตรับผิดชอบของตำรวจสนพหลโยธินนะคะ
เรื่องต้นตำรวจจัดกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนไปชุดละสามกองร้อย

มีกองร้อยน้ำหวานหนึ่งกองร้อยกองร้อยน้ำหวานก็คือตำรวจหญิง หนึ่งกองร้อยนะคะ ผู้หญิง
มีตำรวจจราจรคอยดูแลความปลอดภัยแล้วก็ความสงบเรียบร้อยด้วย
พลตำรวจตรีปียะยอมรับนะคะว่ากังวลเหมือนกันนะ
การชุมนุมที่ห้าแยกลาดพร้าววันนี้เนี่ย
คือถ้ายังไม่มีการแจ้งขอเจ้าหน้าที่ที่จะจัดการชุมนุมตามกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ก็จะไม่สามารถตั้งจุดคัดกรองเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมได้
แล้วก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นช่องโหว
ให้ผู้ชุมนุมบางกลุ่มนำอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมายเข้าพื้นที่
กลัวว่าเหตุการณ์มันจะไปซ้ำรอย ยี่สิบห้า พฤศจิกายนอีก
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผบชนนะคะก็พูดเรื่องแผนการจัดการจราจรวันนี้
บอกชัดเจนเลยค่ะว่าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะ
ใครที่จะต้องใช้เส้นทางบริเวณห้าแยกลาดพร้าวตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไป
กรุณาเลี่ยงไปเส้นทางอื่นจะดีสำหรับคุณที่สุด
ซึ่งตำรวจยังเปิดการจราจรตามปกติแหละ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีการปิดถนนกลุ่มผู้ชมนุมจะลงไปบน
พื้นถนนกิดขวางผิวการจราจรเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ

ถนนพหนโยธินขาออกตั้งแต่แยกกำแพงเพชรถึงแยกรัชโยธินกระทบแน่ๆ
ถนนพหลโยธินขาเข้าตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าวถึงแยกรัชโยธินกระทบอีกเหมือนกัน
ลาดพร้าวตั้งแต่แยกรัชดาลาดพร้าวถึงห้าแยกลาดพร้าว
ถนนวิภาวดีขาเข้าช่องคู่ขนานบริเวณถนนหอวังถึงถนนห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็ห้าแยกลาดพร้าว
วงตรงนี้ทั้งหมดกระทบแน่นอนเพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะ
เส้นทางที่แนะนำให้ประชาชนเลี่ยงไปใช้งานนะคะก็คือ
ถนนรัชดาพิเศษถนนโชคชัยสี่ถนนลาดพร้าววังหินถนนเสนานิคมถนนสุทธิสาร
แล้วก็ถนนวิภาวดีรังสิตในช่องทางหลักถนนกำแพงเพชรสองซอยโชคชัยร่วมมิตร
ซอยวิภาวดีรังสิตสามแล้วก็ทางยกระดับโทเวนะคะ
ค่ะ เป็นที่รู้กันว่าวันศุกร์ทีไรรถติดทุกทีจะเป็นวันที่ติดกว่าวันอื่นๆในสัปดาห์อยู่แล้ว
แล้วเส้นทางที่ที่เอ่ยมาไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่กระทบหรือว่าเส้นทางที่จะให้เลี่ยงไปใช้เนี่ย
ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าดูจากแผนที่เมื่อสักครู่นี้ ก็คือรถติดเป็นประจำอะค่ะ
เส้นทางทั้งหมดในเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะถ้าติดเส้น ทางหนึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกันไปได้ อืม
เพราะฉะนั้นก็วางแผนเรื่องของการเดินทางกันไว้ด้วย นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ต้องใช้เวลาอยู่บนท้องถนนวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการชุมนุมเนี่ย
จะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก็ มีการเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาจากการชุมนุม
เมื่อวันนั้นที่ผ่านมาของแกนนำกลุ่มราษฎรด้วยทั้งหมดยี่สิบเอ็ด แกนนำนะคะที่เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาจากเหตุการณ์ในค่ะ
การชุมนุมครั้งนั้นแต่ว่าที่เห็นนี้เป็นการชุมนุมที่เกิดขึ้น
เมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็เกิดเหตุการณ์ปาระเบิดแล้วก็
ยิงกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็เอ่อ
ติดตามตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะแล้วก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ด้วยอันนี้เป็นภาพจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยนะคะนายภาสพงศ์กุลอมรการ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควร อดีตนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีมีนบุรีโปลิเทคนิค
ที่ถูกนายพีรวุฒิกุลอมรการ บิดาแล้วก็นายธนเดชศรีสงครามนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มอาชีวะมีนบุรี
คือพาเข้ามอบตัวแล้วค่ะมอบตัวกับพลตำรวจตรีพัฒนาเพศยนาวิน
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองรวมทั้งตำรวจสนพหลโยธินด้วย
หลังก่อเหตุใช้ปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดไปยิงเข้าใส่นายประชากรศักดิ์ศรีเท้า
อดีตนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีจนบาดเจ็บ
ภายหลังการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
แล้วก็การชุมนุมที่ยุติลงไปเมื่อประมาณคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
นายภาสพงศ์บอกว่าเขาเนี่ยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ส่วนสาเหตุเกิดจากเขาเนี่ยมีปัญหากับคนเจ็บ
วันเกิดเหตุมาที่ชุมนุมเพื่อเป็นกาดดูแลมวลชน
ยืนยันไม่ได้มีใครจ้างพวกตนมา
เพราะแม้แต่เข้าโรงพยาบาลก็ยังต้องออกเงินค่ารักษาเอง
พาคุณผู้ชมไปฟังเสียงของนายภาสพงศ์บางช่วงบางตอนค่ะ
ทั้งสิ้นซึ่งตนได้ทักแชทส่วนตัวไปขอโทษสถาบันคู่กรณีแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านกลุ่มราษฎรรวม สิบสอง คนเป็นกลุ่มแกนนำเนี่ยนะคะ
เช่นนายปิยรัฐจงเทพ นางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว
นางสาวภัทราวดีธนกิจวิบูลย์ผลคือเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกค่ะ
ของสน.พญาไทกรณีการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปยังทำเนียบรัฐบาล
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยแกนนำทั้งหมดให้การภาคเศษนะคะ
และจะขอให้การเป็นลายลักษณ์อักษร จากนั้นพนักงานสอบสวนก็ได้ปล่อยตัวแกนนำทั้งหมดไปค่ะ
สำหรับการก่อติดสถานการณ์การชุมนุมวันนี้เนี่ย
เราก็ส่งผู้สื่อข่าวไปประจำตามจุดต่างแล้วนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศก่อนอีกยี่สิบนาทีจะถึงเวลานัดหมายของกลุ่มผู้ชุมนุม
ตรงนี้เนี่ยคือบริเวณสะพานทางเชื่อมระหว่างห้างสรรพสินค้า
เราก็ส่งทีมข่าวลงไปดูแล้วแหละเบื้องต้นนะตอนนี้
ถือว่ายังดูปกติเรียบร้อยดีอยู่นะคะรถยังคงสัญจรไปได้อยู่
แต่ก็มีรถติดอยู่บ้างแล้วส่วนใหญ่ไม่แน่ใจว่าจะไปติดทางที่เลี้ยวออกไปทางหอวังหรือเปล่า
เรื่องต้นนะตอนนี้ถือว่าบรรยากาศยังปกติดีค่ะสัญจรปกติไม่มีการปิดถนน
กลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่เห็นนะคะว่าจะเดินเท้ามาจากทางไหนอย่างไรหรือว่ามารวมตัวกันหรือยัง
ก็อย่างที่บอกเขานัดกันสี่โมงเย็น
ตอนนี้มันเพิ่งจะสามโมงสี่สิบนาทีนะคะ

คิดว่าน่าจะเริ่มเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยมารวมตัวกันแล้วนะคะ

เดี๋ยวจะไปติดตามสถานการณ์จากผู้สื่อข่าว